หนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองมากคือกระแสของชนะทิพย์สงกระสินครับผม
จริงเราก็ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาก็ย้ายทีมไป

เกิดอาการเอ๊ะจะไปดีไหม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือมันมีเรื่องของการเซ็นสัญญาไปแล้วเบื้องต้น
แล้วก็มีการจ่ายค่าตัวเขาเรียกเป็นค่ายืมตัวใช่ไหมครับ
มาแล้วประมาณสักสิบแปดล้านบาท
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะล้มดีลนี้มีความเป็นไปได้ไหม

เป็นไปได้ไหมว่าเจอาจจะไม่ได้ย้ายไปเลย
หรืออาจจะไปช้ากว่ากำหนดจะไปในช่วงไหน

คือตามสัญญาควรจะต้องไปแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ถ้าผิดสัญญาก็จะต้องมีการเสียหายเรื่องของ

แต่คราวนี้หลายคนสงสัยว่าเราจะกล้าถามไหม

เขาจะได้รู้กันว่าจะไปตอนไหน

เพราะว่าถ้าเกิดเมืองทองทะลุก็ถึงรอบแปดทีมของ

ผลงานห้านัดเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมสามนัด
มันเป็นตัวสำคัญของทีมเลยนะ
คือถ้าหายไปนี่ฟันเฟืองสำคัญของเมืองทองหายไปมีผลกระทบกับทีมแน่
เอาล่ะส่วนกระแสข่าวนี้ไปดูกันหน่อยนะครับที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไร
เรื่องนี้นะครับมันเกิดจากที่ผู้สื่อข่าวของญี่ปุ่น
สำนักข่าวของญี่ปุ่นนะครับเขาเริ่มต้นมาเลย
เขาบอกว่าเอ๊ะ ฟอร์มของเมซิเจแบบนี้เนี่ย
หลังจากที่จบเกมการขันในเกมล่าสุดที่เจอกับบริสเบนรอ

สัมภาษณ์ออกมาว่าในลักษณะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย
เรื่องของสัญญาที่จะไปเล่นให้กับคอนซาเดเลซัปโปโรเนี่ย
สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับทางสโมสรที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้
ส่วนตัวเขามีหน้าที่แค่ลงไปเล่นให้เต็มที่เท่านั้นเองครับ
อืมก็อย่างที่เราคุยกันนะครับ

ก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งในนามสโม

เอาคำตอบวันนี้ให้มันรู้เรื่องกันไปเลย

แฟนบอลที่ญี่ปุ่นเขาหวังมากนะ

ฟอร์มของเมซิเจนี่แหละไปเล่นในเจลีก
เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มฮอตมาก ๆ ทั้งกับสโมสร รวมถึงทั้ง เอ เอฟ ซี Champions League เกมในระดับทวีปของเอเชีย ครับ คือลูกที่ลากแล้วก็เข้าไปยิง นิสเตนโรนถือว่าเด็ดขาดจริงๆ ประตู สองศูนย์ เนี่ยเป็นความเร็ว ครับ

คือถ้าเป็นไปได้เจเขาว่าจะเลี้ยงให้ทะลุตะข่ายเข้าไปเลยนะ
คือถ้าทำได้ทำแล้ว

แต่จริงแล้วเนี่ยบอลมันจะข้ามเส้นอยู่แล้ว

ไปขนาดนั้น พูดถึงโปรแกรมหน่อยนะครับ
เข้ารอบแปดทีมจะแข่งเกมแรกยี่สิบสองหรือว่ายี่สิบสามสิงหาคม
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันต่อดีกว่านะครับพูดคุยกับคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับ
ผู้อำนวยการสโมสรของทีมเมืองทองยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณรณฤทธิ์ครับ

ครับ สวัสดีครับคุณเจคุณชนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเป็นแฟนเรื่องรอบขอบสนามครับ ครับครั
ถือโอกาสให้ตรงนี้ให้พี่เป้เป็นตัวแทนของสโมสรพูดเพื่อตอบคำถามกับแฟนบอลไทยแล้วกันนะครับ
มันมีสองคำตอบแล้วก็สองคำถามที่อยากจะถามไป
คำถามแรกก็คือว่าไปนี่ไปแน่ใช่ไหมครับจะไปช้าหรือไปตามกำหนดเดิมครับ
หมายถึงใครครับ อ๋อครับ เจครับชนา ทิพย์ครับ เจครับใช่ครับไม่ใช่เจวรปัตรแน่นอน

เราลงนามในข้อตกลงกันแล้วระหว่างสโมสรนะครับซัปโปโรกับทางเอ็นจีเมืองทองยูไนเต็ดว่าเจจะไปเริ่มต้นที่นู่นวันที่หนึ่งกรกฎาคม ครับ แต่ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะ ส่งเจไปก่อนเพื่อเพื่อการปรับตัวเพื่อมีเวลาในการที่บล็อกทีมครับ ครับ ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าเป็นไปตามสัญญาแน่นอน
ก็ต้องหาตัวแทนมาเล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีแผนสำรองที่จะหาตัวแทนแทนเจไว้รออยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเรามีการเสริมตัวนักเตะรอแล้ว
แล้วก็มีจุดเด่นเรื่องความเร็วเทคนิค นะครับ
ก็มีมีจุดเด่นกันคนละด้านนะครับ

จำนวนประตูที่ที่ที่อย่างที่
ทำได้ในการเล่นกับราชบุรี
นะครับแล้วก็อดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า
ก็จะทำให้ทีมไม่เสียสมดุลไปนะครับ
แต่ว่ารูปแบบการเล่นสไตล์การเล่นอาจจะไม่ใช่แบบเดียวกัน

แต่คงจะไม่ทำให้ทีมลดความแข็งแกร่งลงไป
แล้วก็รวมไปถึงตัวตัวแทนอื่นที่อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับ
ที่อยู่ในเป้าหมายในการ ในการเสริมทัพเลขสองของเราครับ
ครับพี่เป้ได้มีโอกาสติดตามข่าวสารในญี่ปุ่นใช่ไหมครับ

เพราะว่าเขาน่าจะมีข้อมูลมาบ้าง
ถึงได้ตั้งคำถามในข่าวออกมาทำให้เราสงสัยกัน

เกี่ยวกับการย้ายทีมของเจในสัญญาที่อาจจะช้าไปตรงนี้

ข่าวที่ทางญี่ปุ่นเขาได้เปิดข่าวมาครับว่า
เจอาจจะไปช้ากว่าถ้าเกิดว่าเมืองทองเข้ารอบแปดทีม
ซึ่งตรงนี้สื่อในไทยไม่ได้มีใครทราบประเด็นนี้เลยนะครับ
มันมีการอยู่ในข้อตกลงร่วมกันอยู่แล้วนะครับจากที่
อย่างที่บอกว่าเจไปเริ่มเลขสองของปีนี้
ก็เนื่องจากว่าเราทั้งสองทีมต่างเห็นเห็นด้วยกันนะครับ
ว่าเจควรจะได้ลงเล่นในเกมระดับสูงสุดของเอเชียนะครับ
แล้วก็จะให้เขามีได้ประสบการณ์ในเกมระดับนี้นะครับ

ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่า

เจพัฒนาได้อย่างอย่างได้เห็นได้ชัดนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงอย่างที่เห็นว่าการติดตัว
สิบเอ็ด ตัวยอดเยี่ยมของ ของการแข่งขัน เอ เอฟ ซี
ก็เป็นการบ่งบอกว่า เขาได้เขาได้เป็นนักเตะระดับชั้นนำของเอเชียไปแล้วนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยทั้งสองทีมเนี่ยเอ่อ
ลือร่วมกันอยู่แล้วว่าเราจะไปได้ไกลสุดขนาดไหน
จะมีโอกาสได้ได้นักเตะไปช่วยทีมนะครับ
กรณีที่ไม่มีเจชนะทิพย์แล้วครับ
ครับคำถามสุดท้ายนะครับในในกรณีแบบที่ผมถามนี่
ในเชิงความหวังของคนไทยกับการที่เจจะเล่นในหลีกที่ไกลกว่านี้
ซึ่งเริ่มต้นที่เจลีกมันสวยงามหมดแล้วแต่การไปยุโรป
สัญญาที่มันระบุในตอนนี้ก็คือการยืมตัวจนจบระดูการนะครับ
มูลค่าที่เพิ่มขึ้นหรือว่าตอนนี้มีทีมอื่นมาติดต่อรอเจาะคิวไหมนะครับ
ก็มีหลายๆทีมนะครับก็สอบถามมีหลายๆตัวแทนนะครับ
มีทีมสอบถามเรื่องของเกี่ยวกับ อนาคตของเจโดยตลอดนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าเราเราเคารพข้อตกลงนะครับเอ่อ
เจจะไปเล่นให้กับซัปโปโรนะครับในในเลขสองแน่นอนนะครับ
ส่วน นอกเหนือจากนั้นเนี่ย สัญญาเขาอยู่สิบแปดเดือนนะครับ
ถ้ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นก็คงจะเป็นการหาลือร่วมกันระหว่างเรากับสโมสร
อันนั้นข้อตกลงที่ทำร่วมกันเป็นลักษณะนั้นนะครับ
แต่ส่วนจะซื้อขาดหรือหรือยังไงก็ตามเรามองไปที่โอกาสของนักเตะเป็นหลักนะครับ
ถ้านักเตะมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองไปอยู่ในฟุตบอลในมาตรฐานที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
นั่นทางสโมสรพร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะต้องหาตัวแทนมา

ที่ชัดเจนก็คือยืนยันว่าไปเล่นที่ญี่ปุ่นแน่นอน
ก็คือตามเวลาตามเวลาที่กำหนดไว้เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของสัญญาจริง

ก็คือว่ามันคงไม่มีการล้มดี

ในการสร้างกระแสให้พอแล้วอาจทำผลงานให้พวกเขามีโอกาส
น่าสนใจเพราะว่าทีมนี้ตอนนี้เนี่ยอันดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
จาก สิบแปด ทีมเป็นทีมน้องใหม่ในฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากได้เจไปแล้วเนี่ยก็มีความหวังว่าจะผลงานดีขึ้น อ้าวแล้วเราลองดูสถิติการลงเล่นของเจหน่อยนะครับผลงานยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยเรา
มองเห็นว่าการสร้างปรากฏการณ์ที่แตกต่างที่เราเห็นในรายการระดับเอเชีย

เรื่องของตัวเลขเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดเจนนะครับลงเล่นเนี่ย
ไม่ใช่ประเภทยิงประตูแบบเปรี้ยงปร่าง
แต่เป็นตัวจักรสำคัญเป็นฟันเฟืองสำคัญในการทำเกมลุก
ในการที่จะเดินเกมขึ้นไปกดดันคู่ต่อสู้
คือเป็นคนที่เล่นต่อเนื่องจำนวนเกมค่อนข้างเยอะ
คือยี่สิบกว่าเกมต่อปีผมถือว่าอายุยังน้อยในตอนนั้น

และที่สำคัญในตอนนี้ก็เป็นตัวหลักของเมืองทองด้วยนะครับ

ก็ลงสนามในเกมลีกไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับ
ยังไม่นับผู้โอกาสในการสร้างสรรค์การทำประตูที่จ่ายแล้วเพื่อนยังยิงไม่เข้านะ

แล้วในปีนี้ลงสนามในเกมลีกครบทั้งสิบนัดนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะไม่สามารถยิงประตูในลีกได้

ที่ผ่านมายิงได้หนึ่งลูก
แต่ชนะทิพย์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมที่ผมบอกไปใน
การสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูถือว่าเป็นหลัก
เลยแล้วรูปแบบการเล่นถึงแม้คู่แข่งจะสเกาต์มาก็ตามว่าเจเล่นยังไง
แต่สุดท้ายก็หยุดไม่อยู่
เขามีวิธีการเล่นที่แตกต่างในการแก้ปัญหา

ด้วยจำนวนสิบหกครั้งรองจากโอมาดูรามาน
คนนี้นี่สุดยอดเลยนะโอบาอับดุรามานเนี่ย
ก็เพิ่งจะเจอกับไทยไปนะครับในเกมบอลโลกรอบคันเลือกนะครับ

หลังจากนี้นะครับเชื่อเถอะว่าเจก็มีโอกาสในการสร้างสรรเกมให้เพื่อนอีกแน่นอน
ครับแม่เป็นไปได้ผมอยากเห็นเจเล่นกับโอมานเหลือเกิน
ของเราชื่อเสียงอาจจะยังไม่ได้โด่งดังไปถึงยุโรป
ที่มีข่าวมาที่โอมานดูรามาเป็นแต่ผมเชื่อว่าเป็นการต่อยอดที่ดี
ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับนักเตะที่จะพัฒนาจากก้าวจากระดับเอเชียขึ้นไปเล่นในระดับโลก
เพราะว่านักเตะญี่ปุ่นหลายคนอย่างที่แฟนฟุตบอลทราบกันดี
ก็ติดตามนะครับเชียร์กันต่อไปนะครับดังนั้นเราได้ประเด็นเรื่องนี้น่าจะจบไปแล้ว